ต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกของวงการลูกทุ่งจริงค่ะ
สำหรับการเสียชีวิตนะคะของนักร้องเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังค่ะ
คุณอาธันวาราศีธนูนั่นเองนะคะ
เขามีเพลงดังมากคุณผู้ชมเพลงนี้เลยนะคะ
ไก่ตาฟางนั่นเองค่ะเพลงนี้ฮิตมากนะคะ
คือคุณอาเคยเป็นนักร้องค่ายอาสยามมาก่อนเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะคะ โดยเมื่อคืนนี้นะคะ ต้นเรื่องก็มาจากอดีตนักร้องร่วมค่ายค่ะ พี่พี่บ่าววีอาสยามค่ะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเสียใจผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ ข้อความนี้เลยคุณผู้ชม หลับให้สบาย
ธันวาราศีธนูใจหายค่ะ
หลังจากนั้นนะคุณผู้ชมคนในวงการลูกทุ่งแฟนคลับก็ได้โพสต์อะไรโอ้โหมากมายจริงค่ะ
แล้วก็บันเทิงไทยรัฐนะคะได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่บ่าวีค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าพี่เนี่ยตกใจมากเลยนะคะ
รู้ข่าวตอนตีหนึ่งก็โพสต์เลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วช่วงที่เป็นนักร้องร่วมค่ายเนี่ยก็ได้เดินสายแสดงดนตรีด้วยกันเป็นประจำเลยค่ะ
พี่ธันวาคือต้นแบบของนักร้องในการสู้ชีวิตจริงๆเลยล่ะค่ะ คือเราเสียคนที่มีความสามารถคนหนึ่ง แล้วคนที่ต่อสู้ชีวิตถ้าใครได้ศึกษาก็คือพี่ธันวาแกจะเล่นดนตรีตามตลาดนัดนะครับมีกีตาร์ตัวสู้ไปเรื่อยเขียนเพลงเองเขียนอะไรเอง จนคนได้รู้จักกับเพลงไก่ตาฟาง
แล้วก็อีกหลายเพลง จนนำเข้ามาสู่บริษัทใหญ่ๆอย่างอาสยาม นี่คือต้นแบบของการสู้ชีวิต
นะคะก็ความเศร้ายังอยู่เต็มในความรู้สึกของพี่บ่าวีเลยคุณผู้ชม
จากนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเรายังได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณรอนอารันค่ะ
เจ้าของเพลงฮิตคำสาบานแห่งค่ายรถไฟดนตรี

แกบอกว่าโอ้โหแกตกใจเหมือนกันเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้เลยค่ะ

คือลูกชายลูกสาวเนี่ยยังเล็กอยู่เลยคุณผู้ชมเห็นไหม ค่ะ

คือลูกยังไม่รู้เลยว่าคุณพ่อเสียชีวิต

โดยพี่ธันวาเนี่ยทราบว่าตัวเองป่วยเป็นโควิด
เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรคุณผู้ชม

แต่เชื้อที่พี่ธันวาได้รับมันรุนแรงมาก
โดยภรรยาของพี่ธันวาเองก็ติดนะคะ
แล้วก็เชื้อลงปอดด้วยแต่รักษาหายแล้วค่ะ
ซึ่งนะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เลยนะคะ
ทางครอบครัวก็ได้นำร่างของพี่ธันวา
ทำการบรรจุนะคะตามหลักการบรรจุศพของผู้ป่วยโควิดนะคะ
แล้วก็ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่วัดท่าสูงทักษินารามอำเภอบางไซนะคะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ธันวาราศีธนูด้วยนะคะ
คือพี่แกเป็นต้นแบบของนักร้องสู้ชีวิตจริงนะคะ
คือเรื่องราวชีวิตเนี่ยกว่าจะมาโด่งดังได้นะคะ

แล้วก็เอกลักษณ์ของพี่ก็คือดีดกีต้าตัวเดียว
แล้วก็ร้องเพลงแต่งเพลงเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวของพี่ธันวาราศีธนูด้วยนะคะ